ชาวไต้หวัน หล่อมากคือหล่อ ระดับพระเอกหล่อไหม เอามาดู
คุณผู้ชมปั๊วมากไม่รู้ทำบุญด้วยอะไรแล้วเขาก็จะแต่งงาน

แล้วปีใหม่ที่ผ่านมานะพาเพื่อนไปเที่ยวไต้หวัน
โอ้โหผู้ชายดูแลดีมากหุ่นดีร่างดี
คบมาเจ็ดปีไม่เลิกแล้วจะแต่งงานด้วย

ไปฟังดีกว่าทำบุญด้วยอะไรคะพี่เบิ้ลค่ะ
บอกหนูหน่อยค่ะแล้วไปเจอไปปิ๊งกันได้ยังไง

แล้วปรากฏว่าเขาก็มากับเพื่อนเขาเป็นแบบไต้หวันมาสองคน

อีริกอีริก ตรงๆมันก็ต้องมีอิจฉาแล้วนะคะ

อยากก็อยากแต่ก็รอเขาขออยู่

ได้เลยค่ะเดี๋ยวจะเชิญนะคะไทยรัฐทีวีนะคะ
ฉันยอมแล้วคบมาเจ็ดปีทำบุญด้วยอะไรนะคะ
รอคือรอที่ไต้หวันกฎหมายเขาผ่านก่อนนะคะ

แต่เท่าที่ดูเนี่ยได้ข้อคิดอยู่อย่างหนึ่งนะ
เด็กทุกคนนะคะตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษค่ะ
นอกจากเราจะได้การศึกษาดีการงานดี
แฟนในอนาคตก็จะดีตามมาด้วยนะคะ

ขอแค่เป็นคนดีก็พอแล้วล่ะค่ะ